เอามาดูบนท้องถนนอีกสักเรื่องหนึ่งคุณนัทพงศ์ค่ะอันนี้เหตุการณ์เกิดขึ้น
เมื่อเช้านี้หลายคนอาจจะสงสัยทำไมเส้นพระรามสอง
รถติดหลายที่เลยค่ะผู้หญิงคนนี้ก็เช่นเดียวกัน
ก็ใช้เส้นพระรามสองขับไปทำไมรถจอดติดกันจังเลย
เปล่าหรอกค่ะปรากฏว่ารถที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยจอด
เพราะว่าเช็ดน้ำปูนที่มันหล่นลงมาจากทางด่วนค่ะ
เราไปดูภาพคลิปที่ผู้หญิงคนนี้ถ่ายเอาไว้กันค่ะ
เนี่ยรีบเช็ด
โห หมดทิชชู่ให้เอ้ย เช็ดออก เช็ดออก
แต่ต้องเช็ดเลยอะ ต้องเช็ด ทันที เราจะไม่โดนใช่ไหม ต้องเช็ด เลย ดูดิทั้งแถบเลย
นี่ค่ะคุณผู้ชมจอดกันเป็นแถวเลยนะคะ

ทีแรกถ้ามองอย่างนี้เหมือนรถติดนะแต่เปล่า
รถไม่ได้ติดแต่เขาต้องหยุดค่ะหยุดแล้วเช็ดก่อน
น้ำปูนนะคะที่มันเป็นเหมือนกับผสมปูน
ถ้าปล่อยทิ้งไว้นี่โอ้โหสี่รถพังหมด
ก็ต้องเช็ดให้แห้งนะคะถ้าดูจากตรงนี้จากสายตาน่าจะเป็นสิบเหมือนกันเนี่ย
คุณผู้ชมแบบนี้ไงปล่อยไว้ไม่ได้ก็ต้องจอดเช็ดกันตรงนั้นเลยค่ะ
รถมันก็เลยแบบเหมือนกับจอดเต็มเลยนะคะ
เจ้าของคลิปเขาเลยแบบอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะรถตัวเองก็โดนเหมือนกัน
คุณแจนเจ้าของคลิปค่ะเธอเล่าบอกว่าครอบครัวกำลังจะไปเที่ยวประจวบคิริขัน
ช่วงวันหยุดยาวนี่แหละก็ใช้เส้นพระรามสอง
ก็มองทีแรกนึกว่ารถติดนึกว่าอุบัติเหตุ
แต่ปรากฏว่าไม่ใช่นะคะที่จอดรถกันเนี่ย เพราะว่าเช็ดน้ำ ปูนที่ มันหยด ลงมา โอ้โห มืดใช่เอ้ ยเช็คออก เช็คออก
คุณ แจนคาด ว่าน้ำปูนน่าจะหยดลงมาจาก ทางด่วนที่กำลังก่อสร้างอยู่ แต่ต้องเช็ดเลยต้องเช็ด ทันที
เพราะมองไปแล้วเนี่ยไม่มีรถปูนวิ่งสักคันเดียวค่ะ
ก็อยากจะให้ผู้รับเหมาดูแลรับผิดชอบหน่อยเพราะว่าคือรถเสียหายหลายคัน
ออกก็ดีไปแต่ถ้าเช็ดไม่ออกก็ต้องเสียสตางค์ไปซ่อมสีอีกค่ะ ครับ
ขับรถผ่านมาก็นึกว่ารถชนกันเพราะว่าเป็นวันหยุดยาวเนอะแล้วก็อุบัติเหตุก็น่าจะเยอะ แต่ว่ามองดีๆแล้วคือทุกคน เช็ดรถตัวเอง แล้วก็บางคนก็
เอาน้ำมาราดบางคนก็คือถือถือทิชชู่เป็นกล่องๆแบบพยายามเช็คกันก็แบบเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นมองอีกทีบางคันเหมือนนึกว่าเล่นสงกรานต์ค่ะแบบโดนดินสอพองสาดมา
เต็มรถเลยคืองงมากแล้วขับไปสักพักก็หยดแหมะใส่
ตัวเองเหมือนกันค่ะ แต่ก็เอาที่ปัดน้ำฝนปัดไปแล้วก็ไปจอดปั๊มแล้วก็รีบเช็ดค่ะก็เช็ดออกพอดีถ้าเกิดอย่างคันที่ไม่ทราบว่าโดน
เนี่ยค่ะเขาทิ้งให้มันแห้งแล้วมาเช็ดอีกที
ทางโครงการทางพิเศษพระรามสองติดต่อ
มาแล้วค่ะบอกว่าจะรับผิดชอบนะคะ
ความเสียหายที่เกิดขึ้นเขาบอกตอนนี้เนี่ย
เอ่อถ้ามีผู้เสียหายก็สามารถแจ้งได้นะคะ

เบื้องต้นมีคนแจ้งมาแล้วนะคะ
คันด้วยกันสำหรับรถที่ถูกน้ำปูนมันหยดลงมานะคะ

ใบเสร็จค่าล้างรถค่าทำรถ
ทางเจ้าหน้าที่ยินดีที่จะรับผิดชอบ
แล้วก็ฝากขออภัยผู้เสียหายทุกท่าน
แล้วก็บอกว่าจะระมัดระวัง ให้มากกว่านี้ค่ะ ข้างบนเหรอ